มาดูกันต่อเรื่องของการระบาดของไวรัสซิกากันบ้างนะครับ

ล่าสุดนะครับคุณผู้ชมกระทรวงสาธารณสุขนั้นได้กำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ให้เร่งดูแลแล้วก็เฝ้าระวังผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงที่ติดเชื้อไวรัสซิกาครับ

ส่วนที่เชียงใหม่นะครับเร่งกำจัดลูกน้ำยุงลายในพื้นที่เขตเมืองหลังจากพบผู้ติดเชื้อจากพื้นที่ดังกล่าวครับ
สารสุรธรรมวิทย์เลขานุการนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่เปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานครับทั้งเทศบาลนครเชียงใหม่สำนักงานควบคุมโรคสาธารณสุขพร้อมด้วยอสมจากแขวงเมงราย
ร่วมกันออกกำจัดลูกน้ำยุงลาย
โดยกำหนดให้โรงแรมดวงตะวันเชียงใหม่
ถนนลอยเคราะห์ย่านหลังไนท์บาซ่านะครับเป็นจุดศูนย์กลาง
ก่อนจะร่วมกันเอ็กซาเรย์พื้นที่ทำลายภาชนะ

เพื่อป้องกันควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสซิกา
ไม่ให้ระบาดเพิ่มขึ้นในรัศมีรอบโรงแรมร้อยเมตรครับ
หลังจากพบผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสซิกา
รายที่ สิบหก ของจังหวัดเชียงใหม่ เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคมครับ
โดยพบว่าเป็นชาวบ้านในตำบลสันนาเมงอำเภอสันทราย
มีอาชีพก็คือขับรถสามล้อรับจ้างอยู่หน้าโรงแรมดวงตะวันเชียงใหม่
คาดว่าชายคนดังกล่าวนั้นอาจจะถูกยุงลายกัดในตอนกลางวัน
เจ้าของตลาดอนุสารและก็ห้างพันทิพย์ที่อยู่ในรัศมี
ช่วยกันบิ๊กคลินนิ่งกำจัดลูกน้ำยุงลาย
ส่วนกลุ่มเสี่ยงต่อโรคนี้ก็คือหญิงมีครรภ์
จากการสำรวจในรอบรัศมีร้อยเมตรพบหญิงมีครรภ์สองคน
ก็ส่งปัสสาวะไปตรวจหาเชื้อไวรัสซิกาแล้วนะครับ
ด้านนายแพทย์สุวรรณชัย วัฒนายิ่งเจริญชัยครับโฆษกกระทรวงสาธารณสุข
เปิดเผยถึงกรณีจังหวัดเชียงใหม่พบผู้ติดเชื้อไวรัสซิกาเพิ่มหนึ่งคน
รวมเป็น สิบหก คน แยกเป็นหญิงตั้งครรภ์ สาม คน
หนึ่งในนั้นก็คือมีอาการน่าเป็นห่วงอยู่สองคน
ขณะนี้ยังไม่สามารถยืนยันผลการตรวจที่แน่ชัดได้ครับ
ต้องรอผลตรวจจากห้องปฏิบัติการว่าติดเชื้อไวรัสซิกาหรือไม่
แต่ระหว่างนี้ก็กำชับให้เจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุขจังหวัด
ดำเนินการเฝ้าระวังและดูแลผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงทั้งหมดอย่างใกล้ชิด
เพื่อควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสซิกา
ในรัศมีที่พบร้อยเมตรครับ
โดยตั้งแต่พบการระบาดของเชื้อไวรัสซิกานะครับทางกระทรวงสาธารณสุข
ได้ตรวจสอบอย่างต่อเนื่องในพื้นที่ที่มีการรับแจ้ง
ซึ่งตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาตรวจพบหญิงตั้งคัน สามสิบเก้า คน
ที่อาจจะเกี่ยวข้องได้รับเชื้อหรือเป็นกลุ่มเสี่ยงกับไวรัสซิกา
ซึ่งคลอดลูกออกมาแล้ว เก้า คนไม่พบความผิดปกติ
แต่มีหนึ่งคนที่ดูแล้วยังไม่แน่ใจว่าจะเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่
ต้องรอผลตรวจเลือดก่อนนะครับ